แต่ช่วงแรกมาดูความเจ็บร้อนกับเรื่องของน้ำท่วมกันก่อน

มีสองจังหวัดเขาเดือดร้อนกับน้ำท่วมนะฮะ

เพราะว่าที่ปราจีนเขามีเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลาก

หลากเข้าไปท่วมบ้านบริเรือนของประชาชน
แล้วก็ไหลไปท่วมในพื้นที่ของอำเภอประจันตคาม
ที่ปราจีนบุรีเมื่อกลางดึกของวันที่ห้ากันยายน

ได้รับผลกระทบน้ำท่วมไปสี่ตำบลกว่าสามสิบหมู่บ้าน
ถนนสายสุวรรณสอนบริเวณสามแยกห้วยขือ
แล้วก็ถนนปลาจีนตะคามถูกน้ำท่วม

ซึ่งจากการตรวจสอบสถานการณ์น้ำโดยรวม

ขณะที่มวลน้ำไหลเข้าทุ่งนานในพื้นที่
ประจันตคามทำให้นาของชาวบ้านเนี่ย
กลายเป็นทะเลสาบขนาดย่อมไปแล้ว
นอกจากมวลน้ำไหลลงไปพื้นที่ของตำบลท่างามตำบลดงพระรามแล้วก็ตำบลโนนห้อมด้วย
ในพื้นที่ของอำเภอเมืองปราจีนบุรีแล้ว
ก็ทำให้มีน้ำท่วมทั้งสามตำบลระดับน้ำสูงประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
ส่วนพื้นที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำ
ต้องรับน้ำจากอำเภอกบินบุรีอำเภอประจันตคามรวมทั้งการระบายน้ำในเขื่อนขุนด่านประการชนของนครนายกด้วย
ทำให้ตอนนี้โรงเรียนอนุบาลบ้านสร้างถูกน้ำไหลเข้าท่วมห้องเรียนไปเรียบร้อย
นักเรียนต้องช่วยกันกรอกกระสอบทรายวางเป็นแนวกั้นแบบนี้นะฮะ
เนื่องจากว่าตอนนี้โรงเรียนต้องทำการตรวจสอบวัดผลเรื่องของต้องมีการทำการสอบวัดผลก่อนที่จะปิดภาคเรียนคือให้เด็กมาทำแบบนี้ก่อนแล้วก็เข้าไปสอบ
สอบเสร็จปุ๊บก็จะปิดคือต้องลำบากกันมากขึ้นหน่อยหนังสือก็อาจจะไม่ได้อ่านสักเท่าไหร่นะฮะ
ไปดูทางด้านของนายสำเริงแสงภูวงเป็นรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำโดยรวมของประเทศไทยมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก ยี่สิบห้า จังหวัด
ในวันจันทร์ครับทางสำนักงานเองก็จะมีการประชุมร่วมกันกับผู้ว่า
ปราจีนบุรีนครนายกแล้วก็ฉะเชิงเซา
เพื่อทบทวนแผนบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์
เพื่อป้องกันแล้วก็ช่วยเหลือพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ
จากฝนที่จะตกลงมาหนัก แปดเก้าสิบ กัน
ยายนก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันด้วย
นอกจากพื้นที่สองจังหวัดที่เอ่ยไปเนี่ยนะคะ
ปริมาณฝนทั้งประเทศก็จะนี่แหละค่ะชุกมากหน่อย
วันนี้และวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นทุกพื้นที่ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ